พาไปดูเรื่องราวของคนมีศักดิ์ศรีกันหน่อย

ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมดีของกลุ่มช่างสักลาย

เขารวมกลุ่มกันรับสักลาย
เพื่อที่จะหารายได้ไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าแบบพกพา

ใช่ค่ะเพื่อไปใช้สำหรับการช่วยเหลือแล้วก็กู้ชีพผู้ที่บาดเจ็บนะคะ
นายสันติแก้วโพกลางหรือว่าช่างแสบสักลายปลาจีน
พร้อมด้วยสมาชิกชมรมช่างศักลายปราจีน
ทีมงานตลาดแบกดินเพชรกะเสมแปดสิบ
ระดมช่างสักลายฝีมือดีทั่วทุกอำเภอในจังหวัดปราจีนบุรี
และเพื่อนสมาชิกจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ร่วมกันจัดกิจกรรมรอยสักต่อลมหายใจครั้งที่สอง
มีช่างศักดิ์มาร่วมกิจกรรมกว่า ยี่สิบ คนเลยนะคะ
แล้วก็มีผู้ที่สนใจเดินทางไปใช้บริการ อย่าง ต่อเนื่องตลอด ทั้งวัน คือว่า โครงการเรากะ ว่าการ ตาก ทอดสมัยนี้มัน สาม
จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ก็ได้รับการสนับสนุนพื้นที่จัดงานโดยนายศิวาพลศรีกสิกิจรองนายกอบตบ้านพระ
ที่บริเวณหน้าตึกโอท็อปปราจินบุรีแยกสารสมเด็จพระนเรศวรค่ะ
นาย สันติ ยังบอกด้วยว่า กิจกรรม ดังกล่าวนี้ นะคะ เป็นการ รวม ตัวกันของช่างสักลายตัวที่แปดริ้วนี่สองท่านก็คือว่าเขาเห็นว่า ต้นไม้นี่ ทนได้ครับผม
เปิดบริการสักลายให้กับผู้ที่สนใจและสำหรับรายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ

ให้กับมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี
เพื่อสมทบทุนในการซื้อเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าแบบพกพา
สำหรับใช้ในการช่วยเหลือแล้วก็กู้ชีพผู้ที่เจ็บป่วยนั่นเองนะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีช่างสักคิ้วด้วยที่เดินทางไปร่วมทำกิจกรรมนะคะ
สำหรับราคาก็เริ่มต้นไปตั้งแต่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ตามขนาดตามลายที่แตกต่างกันออกไป
ช่างสักลายเนี่ยเขาก็อยากจะฝากบอกไปถึงทุกคนนะฮะ
เขาบอกว่า คือคนที่มีรอยสักเนี่ยนะยังเป็นคนดีในสังคมได้นะคะ
เพียงแต่ว่าความชื่นชอบที่แตกต่างจากคนอื่น
ทำให้หลายคนมองว่าคนที่มีรอยสักเป็นคนไม่ดี
มันเป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติ ถูกต้อง
จริงแล้วคนที่มีรอยสักก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี
อย่างกลุ่มช่างศักดิ์เขารวมตัวกันทำกิจกรรมดีเพื่อสังคมแบบนี้มากมายนะฮะ
อยากให้สังคมมองว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะ

อันนี้อย่าไปตัดสินว่าใครเป็นคนดีคนไม่ดีด้วยรอยสัก

ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม
นี่แหละเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับ